คุณผู้ชมครับใครที่ชอบเลี้ยงลูกด้วยมือถือบ้าง

เพียงแต่ว่าให้เด็กดูเกินไปเนี่ยมันก็มีผลไม่ดีเกิดขึ้นได้
คุณแม่ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์เรื่องราวของลูกชายตัวเอง
เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะฮะสำหรับตัวคุณพ่อคุณแม่ด้วย
สำหรับเด็กด้วยเนี่ยฮะเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งต้องไปผ่าตัดตา
เพราะแม่เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยการให้ดูโทรศัพท์มือถือตั้งแต่เด็กนะครับ
จนเกิดอาการตาเหล่ตาเขแล้วต้องไปผ่าตัดแบบนี้นะฮะ
วันนี้เราไปคุยกับคุณแม่มานะครับ แล้วก็น้องด้วยนะฮะ
ได้รับอนุญาตเรียบร้อยนะครับจากทั้งคุณหมอคุณแม่นะ
เรื่องราวนี้เป็นเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งนะครับแม่บอกว่า
ลูกชายต้องไปผ่าตัดดวงตาทั้งสองข้าง โพสต์ภาพไว้แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
พ่อแม่อย่าชะล่าใจสำคัญมาก อย่าปล่อยให้เขาอยู่กับมือถือนานนาน
ควรมีลิมิตให้เขาอย่ามองข้ามอย่าละเลย
เคสนี้ลูกชายผ่าตาเพราะเกิดจากกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ดูโทรศัพท์แต่เล็กสะสมมาเรื่อยหนักขึ้นเรื่อย
กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงสงสารจับใจหัวอกคนเป็นแม่
ลักษณะจะเป็นการตรวจสอบตาแบบนี้นะครับเวลาคุณหมอตรวจนะครับ

อันนี้แม่ยอมรับเลยนะแล้วมาพบว่าลูกชายเริ่มสายตาสั้น
ลงเรื่อยจนต้องตัดแว่นใส่ ระหว่างนั้นลูกชายก็มีพฤติกรรม
ก็คือก็เล่นเกมในโทรศัพท์มือถือมาตลอดจนลูกเนี่ยอายุสัก
สี่ห้าขวบสายตาก็สั้นลงอีกต้องไปปรับค่าสายตาของแว่น
ที่ลูกใส่เนี่ยบ่อยเลยนะฮะ มีวันหนึ่ง แม่บอกว่าแม่สังเกต
ว่าเอ๊ะจากสายตาสั้นเนี่ยแต่ทำไมดวงตาก็คือตาดำของลูกอะ
มันผิดปกติไปแล้ว เวลาแม่เรียกลูกลูกหันมามองนะหน้าเนี่ยหันมามอง
แต่ ตาดำของลูกเนี่ยไม่ได้มองที่เธอ ไม่ได้มองที่แม่ตาเนี่ยมองเหล่ไปด้านข้าง
ไม่ข้างซ้ายก็ข้างขวาไม่สามารถมองหน้าแม่ตรงได้ก็เลยพาลูกไปหาหมอ
ถึงรู้ว่าลูกชายมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
ไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นนะครับคือแพทย์เนี่ยแนะนำว่าต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ
ถึงจะรักษาอาการกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้มันก็จะหายขาดได้ด้วยโอกาสร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ที่จะหายนะครับ
หากไม่ทำการผ่าตัดยังไงก็ไม่หายขาดก็จะแค่ประคองอาการด้วยการใส่แว่น
แต่พอใส่แว่นสายตาก็จะสั้นอีกแล้วก็อาจจะเอียงเพิ่มอีกมันก็จะมีปัญหาไปหมด
ครั้งแรกที่ตรวจพบอาการเนี่ยคือน้องเนี่ยอายุห้าขวบนะฮะเล่นมือถือตั้งแต่สามขวบ
ขวบเนี่ยเจออาการตาเหลตาเขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแม่ก็เลยรอให้โตอีกหน่อยจนเจ็ดขวบตอนนี้ครับ
ก็เลยไปผ่าตัดนะฮะ
เริ่มเรียกแล้วแบบน้องตะวันตาเริ่มมองไม่เหมือนจุดศูนย์กลางเรา
ก็คือเราเรา สังเกตได้คือมองแล้วตาเขาไม่มามองเราไม่สบตาเรา
จุดตาดำไม่มองตรงเราอย่างนี้ค่ะรู้ว่าเหล่ มันเหล่ค่ะมันเหล่ออก
เราก็เลยคิดว่าแล้วเวลาดูทีวีเขาก็หยีตา อ่าหยีตาด้วย
เราก็เลยแบบลูกเราสายตาสั้นไหมแล้วเวลาไปเรียนเขาจะบ่นว่า
มองกระดานไม่เห็นอ่าเราก็คิดแค่สายตาสั้นเฉยค่ะ
เราก็เลยพาไปหาหมอหมอคือรักษามาต่อเนื่องสักพักอะค่ะ
จนหมอเขาตรวจละเอียดเลยจนว่าพบว่าน้องเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
เราก็ตกใจ ว่าเกิดจากอะไรมันเป็นเพราะอะไรกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ก็มันก็เกิดจากเหมือนน่าจะมีส่วนเกาะส่วนมากเลย
เราเข้าใจอยู่แล้วเพราะเราให้ลูกดูมือถือ
ก็น่าจะเกิดจากการดูโทรศัพท์น้องอะค่ะ
รับว่าตัวเราก็ยังรู้สึกผิดว่าเราเลี้ยงเขาด้วยมือถือ
ก็เลยโพสต์ไปเฉยไม่ได้คิดอะไร
อยากให้แบบคุณแม่ที่แบบมีลูกเพราะเดี๋ยวนี้คือสังคมสมัยนี้คือคนเป็นเยอะค่ะ
ตอนน้องไปหาหมอก็คือคนเป็นเยอะมาก
เด็กตัวเล็กๆสามขวบสองขวบเป็นกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลังผ่าตัดตอนนี้อาการตาเหลตาเขกของน้องดีขึ้นแล้วนะครับ
ปกติแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ายังเป็นสายตาสั้นอยู่ก็ต้องใส่แว่นนะครับ
แล้วน้องก็พฤติกรรมตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะ
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองในการหลีกเลี่ยงการเล่นโทรศัพท์มือถือนานนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับคุณหมอนะครับแพทย์หญิงวิมลทิพย์และยานันต์นะฮะ
จุบันพบว่าเด็กเริ่มเป็นแบบนี้มากขึ้น
เพราะใช้โทรศัพท์มือถือมากเกินไป
หากใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อกันนานสี่ชั่วโมงติด

จะเกิดภาวะตาเหลตาเขได้
คุณหมอก็เลยฝากเตือนเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยน้องยังไงจะต้องมีการพักแน่นอนนะคะไม่ควรจะเล่นยาวเกินครึ่งชั่วโมง และระยะ

มันจะต้องใช้แรงในการเพ่งจำนวนมาก

จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อตาล้า
แล้วก็ปวดตาได้ด้วยค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าอาการลักษณะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
เหลตาเขไม่ใช่ว่าจะเกิดกับเด็กทุกคนนะฮะ

ถ้าจ้องโทรทัศน์มากเกินไป
ใกล้เกินไปใช้โทรศัพท์มือถือมากเกินไป
ใกล้เกินไปเนี่ยอันนี้สายตาสั้นอันนี้แน่นอน
แต่ตาเหลตาเขไม่ใช่ว่าจะเกิดทุกคน

ใช่บางคนเกิดก็อาจจะเป็นลักษณะชั่วคราว

บางคนก็เป็นตั้งแต่กำเนิดก็มีนะ